คุณผู้ชมวันนี้พาไปดูเรื่องราวแปลกกับคุณจูด้งอีกแล้ว
คุณจูด้งมาทีไรมีเรื่องหันศาตลอดเลยค่ะ
คุณค่ะคือคุณจูด้งเนี่ยเขาจะพาไปดูควายไทยที่สวยงามมาก
มูลค่าถึงยี่สิบล้าน
ทำไมถึงมีราคาสูงขนาดนี้และสวยงามขนาดไหน
ติดตามกับช่วงแปลก แหวก เอ๊ะ แปลก แหวก เอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแหวกเอ๊ะชวนงงปนสงสัย
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
คุณผู้ชมครับวันนี้เรายังอยู่กันที่ฟาร์มสอมีสุวรรณ
หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วได้เห็นน้องแสนกล
ไก่ชนที่มีราคาเดิมพันสูงถึงเจ็ดสิบล้านบาท
วันนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับ
เพราะผมจะพาไปดูน้องควายที่เป็นถึงแชมป์ออฟเดอะแชมป์
ที่ว่ากันว่าค่าตัวนั้นสูงไปกว่า ยี่สิบ ล้านบาทเช่นกัน
แล้วยังจะสูงได้กว่านี้อีก
นี่ครับคุณผู้ชมเราอยู่ที่ฟาร์มควายแล้ว

พี่เบิร์ต เห็นขาวๆแบบนี้นี่เป็นควายเผือกเหรอฮะ? ครับ

เป็นแค่เผือกแสนรู้นะครับ
คือน้องควายตัวนี้เนี่ย เห็นพี่เบิร์ตบอกว่าเป็นน้องควายสายโชว์ ครับ

ก็มีงานงานแต่งงานควายงามไปอะไรก็เขาก็จะแต่งตัว
ก็จะมีสายสะพาย ของคอพาดหลัง ครับ

เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ออกมาให้ดูออฟจูงไม้ทองออกมา
อันนี้พี่เบิร์ตน้ำน้ำหนักน้องเท่าไหร่นะฮะ
ตัวนี้ตันสามตันสี่มีแน่นอนครับ

คนมาขอซื้อซื้อเยอะนะครับให้กันแบบเป็นสิบล้าน
เงินสิบล้านมันก็เยอะเราก็อยากได้ แต่เราเลือกที่จะไม่ขาย
ผมเลี้ยงสะสมเป็นของสะสมที่เราชอบ
เราเลี้ยงเราเลี้ยงแล้วเราอยู่กับควายแล้วเรามีความสุข
เราเพิดเพลินเราเหนื่อยจากงานมา
ผมก็สี่โมงเย็นผมก็ปล่อยควายไปกินย่ากลางทุ่ง
ผมก็ไปนั่งริมทุ่งนาอากาศลมก็เย็น
บางทีเรามันเป็นสิ่งที่ผ่อนคลายสำหรับเรา
ตัวต่อไปที่เราเฝ้ารอคอยคือน้องปานเงินครับคุณผู้ชม
เห็นน้องควายมามากหน้าหลายตาหลายบทบาทกันแล้ว
ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะได้ย้อนชม

ราคาค่าตัวหลักสิบล้านบาทแล้วล่ะครับ
ได้ข่าวว่าน้องเนี่ยได้แกรนแชมป์ตำแหน่งนี้ใหญ่โตมาก
เรามาไล่ดูตั้งแต่หน้าของน้องดีกว่า

อยู่ในตำแหน่งที่ธรรมดากระดานเขาใหญ่นะครับ
คือเป็นควายที่ดีขาใหญ่นะครับขาตรงแล้วก็มิติลำตัว

และที่สำคัญเขาเป็นควายที่สูงท้ายกว้าง อืม
พลังน้ำนมดีนะครับกระดูกแข้งขาดี
ที่สำคัญตัวเขาดีเขาจ่ายลูกดี
แล้วทำไม คนเขาถึงรู้รู้จักน้องปานเงินนะฮะชอบ

ปานเงินก็เดินสนามมาในยุคหนึ่งก่อนโควิด
ก็ ไปทุกสนามก็ได้แชมป์ตลอด อืม
แล้วก็ เคยได้แกรนด์แชมป์ งานชาตินะครับอ๋อเออเออ
แล้วก็ไปได้แกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทาน นะครับ อืม

เขาเป็น champ of the champ
แชมป์เหนือแชมป์ซ้อนแชมป์อีกที

ยุคก่อนที่ผมแข่งกันจะมี สาม รุ่น
มีรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับอ่า
ใครได้แชมป์ตัวเมียสามรุ่นไปก็ไปยืนหนึ่งรอง
พอตกเย็นแล้วก็จะเอาตัวเมียสามรุ่นนี้

ว่าสามตัวนี้ใครสมควรจะได้ Champ of the Champ
ก็คือแกรนด์แชมป์ โอ้โห
แล้วราคาประมาณเท่าไหร่ฮะอย่างน้องปานเงินนี่
อย่างตอนนี้เขาจ่ายลูกดีนะครับ
ก็มีคน ยี่สิบ ล้านพี่ขายไหม
เราก็บอกว่าก็ไม่ได้ขายอีกแหละ
นี่แหละครับน้องปานเงิน
ควายไทยสวยงามที่มีมูลค่าค่าตัวกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ซึ่งติดอันดับควายไทยที่ราคาสูงในประเทศไทยเลยทีเดียว
แต่ถึงจะมีมูลค่าสูงขนาดนี้
แต่บอกเลยว่าเจ้าของอย่างพี่เบิร์ตไม่ขายแน่นอน

และอยากเห็นน้องปานเงินเติบโต
และอยู่ด้วยกันไปนานอย่างแน่นอน

ได้ทั้งเห็นน้องควายสวยแบบนี้
ควายประกวดแบบนี้ราคาไม่ธรรมดาเหมือนกัน
เขามีคุณค่าทางจิตใจครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณพี่เบิร์ตมากเลยนะครับ